ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
มุมแดงลุงนบคุณลุงคนซื่อ
สวัสดีครับ ผมนายนพรัตน์นามสกุลธรรมคุณทศ
อายุ ห้าสิบเก้า ปี อาชีพขับรถรับจ้างทั่วไป

บ้านที่ผมอยู่ทุกวันนี้เป็นห้องเช่าเล็ก

มีผมแฟนผมและก็ลูกชาย
แฟนผมชื่อวัน อายุปัจจุบัน ห้าสิบห้า ปี
อาชีพขายข้าวเหนียวหมูฝอยรับจ้างครับ
ส่วนลูกชายผมชื่อน้องเต้อายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นเด็กพิการทางสมองช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้
ภูมิต้านทานร่างกายค่อนข้างจะอ่อนแอ

ไม่ว่าจะเป็นร้อนมากหรือฝนชุกมาก

คือพาไปที่โรงพยาบาลบ่อยมาก
ผมมีอาชีพขับรถรับจ้างทั่วไป

ใครจ้างไปไหนผมไปหมดขอให้ได้เงินครับ
มีลูกเก่าอะสี่คนครับ โอ้ สี่คน

แล้วเขารู้ไหมครับว่าลุงตอนนี้มีน้อง

โลกเดี๋ยวนี้มันเล็กลงเราสามารถติดต่อกันได้

น้องสบายดีไหมอะไรไหม
ก็ก็ยังแม้จะไม่ใช่สายโลหิตเดียวกันก็ยังมีความผูกพัน
ลูกก็จะส่งตังค์มาแต่ผม เป็นคนที่ไม่ชอบเบียดเบียนลูกครับ

ตัวเองยังมีกำลังหากินได้ก็หากินไป
ลุงนบเป๊กรักลุงนบมาก
ในชีวิตผมฝันไว้ว่าอยากจะออกทีวีสักครั้งหนึ่งเก็บไว้ดูตอนแก่
ถ้าโชคดีได้เงินมาเยอะก็จะเปิดร้านขายข้าวมันไก่
ให้กับแฟน ได้มีเงินเก็บไว้ดูแลลูกชายต่อไปครับผม

เห็นคุณซิมเขาแหมเกือบพลาดท่าเลยลุงนบ

เป็นคู่แข่งที่ต้องเอาใจช่วยกัน

แต่ยังไงเราต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อน

เพราะว่าณตอนนี้คุณซิมใช้ตัวช่วยไปหนึ่งตัวช่วย

แต่ครั้งที่แล้วใช้ตัวช่วยไปแล้วอีกหนึ่งตัวช่วยเหมือนกัน

วันนี้ก็มาถึงตาคุณนบบ้าง
ตั้งใจให้ดีนะฮะมีสติดี

ก่อนเกมจะเริ่มมีอะไรอยากจะพูดกับภรรยาไหมคะ
ก็จะทำหน้าที่ที่ตัวเองฝันเอาไว้

อยากเปิดร้านให้เขาให้ได้ครับ

ครั้งที่แล้วครั้งก่อนที่เราคุยกันมาหลายครั้งความกดดันและความเครียดเนี่ยยังมีเสมอ
เพราะว่ารายได้ไม่เข้าไปจุนเจือครอบครัวเลย ใช่ครับ
ระหว่างที่เราพักเบรกกองกันไป สภาพครอบครัวเป็นยังไงบ้างคะ? ครับ
พอจะหายใจหายคอออกบ้างหรือยัง ก็ยังเหมือนเดิมผมก็ก็ยังไปขับรถอยู่

ได้มาร้อยสองร้อยมันก็ดีกว่าอยู่ว่าง

ดีขึ้นไหมฮะดีขึ้นจากคราวที่แล้วมั้ง

ความเครียดของลุงนบถ้าเทียบกันกับครั้งก่อนก่อน

ตอนนี้น่าจะผ่อนคลายมากกว่าเก่านิดนึงครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ในการแข่งขันเกมในรอบนี้นะคะพร้อมจะสู้เลยนะคะลุงนบ

เต็มที่นะครับเอาละครับยกที่ห้านะครับ
ยกนี้เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงยกที่ห้า มาเลยครับ
สำหรับเพลงนี้ มันร้องไปนานแล้วนะ รักมาห้าปีไง เมื่อก่อนเคยร้องผมผมผมจำตอนท่อนขึ้นต้นไม่ได้แต่ว่าจะจะลองเสี่ยงดู

จำตอนขึ้นต้นไม่ได้เลยเหรอคะ

รักมาห้าปี

ถ้าสถานการณ์ไม่แน่ใจแบบนี้นะครับคุณนบเรามีตัวช่วยให้นะครับ
ตัวช่วยจาก๓แผ่นป้ายเหลือสิทธิ์ใช้ได้อีก๑ตัวช่วยนะครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ

พอจำได้ไม่ได้นะต้องได้จริงนะ

ถามภรรยาดีกว่าเป็นไงครับคุณนบตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วย
ก็ตามใจเขาแล้วค่ะ

เขาก็เคยร้องอยู่ได้ยินร้องอยู่
คุณซิมล่ะคะมีอะไรอยากจะบอกกับลุงนบบ้าง

ชอบแบบรักมาก่อนใครกับรักมาห้าปีอะ

ขอให้ลุงทำได้นะคะสู้ค่ะ

ไม่ตื่นเต้นแล้ว ไม่ตื่นเต้นแล้วนะ กดดันไหมคะ ร้องได้จริงๆใช่ไหมคะ ไม่กดละ
ได้ครับ เอาละครับ ถ้าร้องได้ก็ร้องได้นะครับร้องให้เต็มเสียงเลยนะครับ ค่ะ
ครับผม ครับ ขอให้โชคดีนะครับ ยกที่ห้านะครับยกนี้เงินทุนสะสมมูลค่า

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่ห้าเพลง มาครับ
รักมาก่อนใคร คืนช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน
ฉันจะไปขอเธอให้รอไปก่อน
อดอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อน
สงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ้อน
ไว้ รัก มาปี
ขอคนดีก็หอมทีก็ไม่ได้
เธอบอกกับฉันถึงวันนั้นจะให้
รักเธอมากจังเหมือนจงอางห่วงข่าย
หลอกฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตาย
บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อม
จะเรียกเท่าไรก็ยอม
เงินทองฉันพร้อมเสมอ
ใจเท่าแก่พ่อแม่สู่ขอเธอ
ตกลงนะเอออย่าให้ฉันเก้อเฝ้ารอ
รอจะนอนใจ คืนรอไป

อ หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ
หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำหม้อต่อ
สงสารเถิดหนออย่าให้ฉันรอไปถึงไหน

หรือว่าเธอนี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ
หรือรังเกียจฉันนั้นมันดำมอตอ
สงสารเถิดหนออย่าให้ฉันรอไปถึงไหน เนี่ยผมจะให้
ฉายาคุณนบใหม่แล้ว คุณนบเสียวทุกเพลง ครับผม เสียวทุกเพลงจริง เสรดเยอะมาก เสียงเป็นอะไรคะลุงนบวันนี้รู้สึกมัน ลุงนบค่ะ มัน อาจ
จะตื่น ตื่น เช้าแล้วก็ร่างกายเรามันมันมัน ตื่นเช้า อะ
เหมือนคนหนุ่ม แล้วก็วันนี้ผมไม่ไม่มั่นใจเสียงตัวเอง ค่ะ ขนาดไม่มั่นใจนะเมื่อ
นี่ยังมีแบบนี้ อย่างนี้มีท่าอย่างนี้ด้วย ก็อยากมีลูกเล่นให้มันคลายคลายความกังวล คิดว่าร้องถูกทั้งหมดไหมครับคุณนพที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้
วลอยู่เหมือนกันนะ กังวลอยู่เหมือนกันนะทั้งสองท่านนี่กังวลทั้งคู่
นะครับวันนี้ กดดันนะเป๊กว่านะเพราะว่านี่เป็นเพลงที่ห้าแล้วครึ่งทางของเงินล้าน
ของทั้งคู่ด้วยแล้วก็โอ้โหบอกได้เลยว่าวันนี้ ไม่มีใคร top form เลยสักคนหนึ่งนะ นะฮะ
ก็จบไปแล้วนะฮะรักมาห้าปีเพลงของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณ
แล้วในรอบหลังโซโลเป๊กกับคุณซิมแบบมองหน้ากันมันใช่ท่อนนี้จริงใช่ไหม
เราก็ไม่มั่นใจแต่ว่าก็จบสวยอยู่นะต้องมาลุ้นกันนะคะในยกที่ห้า
เชิญคุณซิมบนเวทีเลยค่ะมาอุ้ยหวัดเสียว หัวใจจะวายนะ
เป็นไงครับคุณซิมผ่านมาแล้วตั้งแต่ยกที่หนึ่งยกที่สองยกที่สามยกที่สี่มาถึงยกที่ห้า
ยกนี้เป็นไงบ้างครับ โอ้ มันขึ้นสูงแล้วมันมันเสียว
ยกนี้เสียวทั้งคู่นะฮะมาถึงยกที่ห้านี่มันรู้สึกมันลำเคนกว่าทุกยกที่ผ่านมาเลยใช่ไหมฮะ

ถ้าเกิดในกรณีที่เลวร้ายที่สุดร้องผิดทั้งคู่เลย
ทั้งคู่ก็จะได้รับเงินทุนสะสมที่สะสมมาในยกที่สี่

หารกันคนละครึ่งได้คนละสองหมื่น ค่ะ

ถ้าร้องผิดคนเดียวรับเงินกลับบ้าน หนึ่งหมื่น บาท เป็นไงฮะคุณซิมคิดว่าจะไปได้ทั้งสองคนไหมฮะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้ไปต่อค่ะ คุณนพล่ะครับ ก็ก็หวังว่าจะได้ไปต่อ ครับ ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ ขอให้เป็นอย่างนั้น นะครับเอาละครับ ยกที่ห้านะครับเงินทุนสะสมมูลค่า หกหมื่น บาทคุณซิม กับคุณนพร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ทางทีมงานได้เดินมากระซิบกับป๋านุ่ม
ว่าจำเป็นต้องมีการเช็คเสียงร้องของทั้งคู่อีกครั้ง
ขออนุญาตเช็คเทปนะครับ
เป็นไปได้สูงเลยครับว่าจะมีคนร้องผิด
อะไรจะเกิดขึ้นต่อไปนั้นมาชมกันต่อครับ
ตรวจทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ก็กลับเข้าสู่การประกาศผลอีกครั้ง
เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาทนี้
จะตกเป็นของใครมาฟังกันครับ
ยกที่ห้านะครับเงินทุนสะสมมูลค่า หกหมื่น บาท
คุณซิมและคุณนบร้อง
ร้อง ได้เพียงหนึ่งคนครับ
หมายความว่าหนึ่งในสองท่านนี้นะครับ
มีผู้ที่ร้องผิดหนึ่งท่านและจะต้องกลับบ้านไป
อีกท่านหนึ่งจะได้อยู่ไปชิงล้านต่อนะครับ
และผู้ที่ร้องได้ก็คือ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง
ให้ล้าน

คุณซิมก็ชิงเงินทุนสะสมไปหกหมื่นบาทนะครับ
รวมกับเงินทุนสะสมที่ชิงกับคุณเบิร์ตอีกหนึ่งหมื่นบาท

คุณซิมรับไปเจ็ดหมื่นบาทครับ
และลุงนบนะคะร้องผิดในรอบที่ห้านะคะ
ได้รับเงินทุนปลอบใจไปมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทค่ะ

สำหรับเพลงที่คุณนบร้องนะครับ
ก็คือรักมาห้าปีสอนเพชรสอนสุพรรณที่เรา
หยุดไปเคลียร์คือไปเช็คเทปกันเลยนะครับ

สงสารเถิดหนออย่าให้
ผิดตรงคำว่าอย่า คำเดียวนะฮะคำนี้คำเดียวเท่านั้นเอง

คุณซิมให้กำลังใจคุณนบหน่อย
ก็ ถึงวันนี้ลุงจะ ไม่ได้ ไปต่อกับหนูก็ขอให้ลุงสู้นะคะลุง

ลุงเป็นกำลังใจให้ ลุงดีใจลุงไม่เคยเสียใจ
นี่ก็เป็นมิตรภาพแล้วก็ความเอื้ออาทรที่เกิดขึ้นในรายการของเราระหว่างนักสู้ชิงล้านทั้งสองท่าน
ทราบดีว่าทั้งสองท่านก็ต้องการเงินทุนสะสมมากทั้งนั้นนะครับ
แต่ว่าในเรื่องของการแข่งขันมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ
เอาละครับวันนี้การแข่งขันในยกที่ห้าก็ทราบผลกันดีแล้ว
นะครับโดยคุณซิมได้อยู่ต่อนะครับคุณนบกลับบ้านนะครับ
ก็ไม่รู้ว่านักสู้ชิงล้านคนที่จะมา ชิงล้านกับคุณซิมคนต่อไปจะเป็นใคร
ต้องในคราวหน้ากันนะครับมาติดตามชมได้ใหม่
ร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านนะครับไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้วทั้งสองวันครับ
คุณผู้ชมค่ะไทยรัฐทีวีเข้มข้นเหลือเกินค่ะ
จากรายการของเราไม่ต้องย้ายช่องไปไหนนะคะ
ดูกันต่อเลยค่ะกับเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ ลุงนบคุณลุงคนซื่อของเราต้องยุติเส้นทางสะสมเงินล้านลงในยกที่ห้านี้แต่ก็ยังได้ทุนปลอบ
ใจติดกระเป๋ากลับบ้านไปส่วนคุณสิงห์จะได้โอกาสไปสะสมเงินทุนกับนักสู้คนต่อไปในครั้งหน้า
มาเอาใจช่วยพวกเขาห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ภรรยาเนี่ยบอกว่าจะเอาลูกกลับมาเลี้ยงแวบแรกเลย

มันก็คิดบ้างแต่ว่าพอไปเห็นวีดีโอส่งมาทางโทรศัพท์
ผมก็สะท้อนความรู้สึกสงสาร
ตอนนี้เรียกได้ว่ารักอย่างสุดหัวใจได้ไหม
รักสุดหัวใจครับถึงพ่อจะไม่ใช่พ่อแท้
แต่พ่อก็รักลูกเหมือนลูกแท้ๆของพ่อ
กอล์ฟหนุ่มหน้ามนต์คนหน้าซื่อ
ผู้ถือคติประจำใจว่ารักเมียก็ต้องรักครอบครัวของเมียด้วย

เราไม่ตื่นเต้นแล้วเจนเวทีแนะนำคุณก๊อฟเขาหน่อยว่าทำยังไงให้หายตื่นเต้น

แล้วก็ใส่ อย่างนี้เลยนะ มันจะเหนียวยืดๆแบบ
นี้ค่ะ มันจะเคี้ยวได้ด้วย อืมอร่อยไม่หวานเลยรส เป็นตา
ปานนี้ให้เคอรี่มาส่งได้บ่ซึ่ง
ซื้อใส่นอ ยี่ห้ออีหยัง เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ต่อ
รักเจ้ามากเพียงไหน ผู้
พังไป พึ่งพาก็ได้ไม่นาน